นี้มาเป็นศิลปินด้วยเหรอครับหรือไงครับ ก็

อยู่ครับผมผมอยู่ไปทั่วครับตัวผมอะฮะ
ใช่ใครอยู่ที่ไหนว่างผมมีที่เหลือให้ผมผมก็ไปด้วยครับผม

ผม อ๋ออันนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนตามฝัน

ใช่ครับเดี๋ยวผมปีนี้เนี่ยปีหน้าด้วยเนี่ย

ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็ร้องแบบปก
ตินะครับ ใช่ อันนี้คือทำเองใช่ไหมฮะ
ทำกับค่ายเนี่ยนะครับทำกับค่ายแล้วก็มีทำเองด้วยอะไรครับ

ได้ฟังได้ฟังแล้ว ได้ฟังแล้วใช่ไหม ใช่ พอได้ พี่แน็กเปิดได้ฟังแล้

พอพอพอค่ะ ก็คือซิงเกิลที่เราเตรียมปล่อย

มีออกเขาถีบหนูตกน้ำ

คือตอนแรก จีบแต่ถีบ ถีบครับ

ใช่ครับผม น้องเขาน่ารักฟันนี่ไม่ชอบเหรอคะ

ผมเลยถีบเขาตกน้ำลงไปทีหนึ่งนะครับผม

แล้วก็คือเพลงเพลงของแน็กนี่คือจะเป็นแนวไหนที่
เพลงผมเนี่ยเป็นปกติไม่หอนแน่นอน

แล้วก็หยุดหอนแล้วก็มาร้องเพลงแบบปกติครับผม
ก็ถ้าแบบผมมีเพลงอะไรปล่อยไปก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเอาเอาเอาเอาตัวที่สอน
มันยังร้องเพลงไม่คล่องครับ ตอนนี้ฝึกมันตีเข็มไปก่อนนะครับผม ตุ๊กแก ครับผม ผมผมว่าผมเป็นคนไม่ปกติอยู่แล้วครับ ทำไมเก่งอะสอนแม้กระทั่งตุ๊กแกตี เข็มเลย
เท้าผมบอกว่าอย่างน้อยขอหน่อยผมรู้สึกแบบว่า
เฮ้ยมันต้องมีแบบมีสิ่งที่แบบติดตัวเราอยู่
อะไรเงี้ยครับ ขึ้นโชว์รองเท้าแตะเนี่ยครับผม สีชมพู ก็คือขึ้นโชว์รองเท้าแตะ สีชมพู

ครับผม เรียกว่าเป็นตัวเรา ต่อรับคู่จอร์ดรับไหม รับคู่ครับผม
งานคู่จอร์ดครับผม ให้จอร์ดไปตีขิมครับผมผม
ไม่แพงมากหรอกครับผมถ้าจับมันทันก็ไปงานด้วยกันได้
ผมเนี่ยชอบวางอาหารให้เขาเป็นจุดๆอยู่แล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่รังเกียจตัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง

โดนบล็อกเลยครับ ผมใช่ แล้วตอนนี้พี่ก้องรู้ยังว่าเป็นสาเหตุให้เราเฟซบุ๊ก

เขาชวนผมไปงานร้องเพลงอยู่ครับผม

นไปกี่วัน สิบแปดวันครับผม

มันจะมีทั้งแบบโดนบล็อกห้ามไปโพสต์ห้ามเม้นอะไร

เซ็งไหมเซ็งไหม เซ็งเป็ดมากเลยครับผม เสียรายได้เยอะไหม

เสียความสุขที่เราจะลงอะไรตลกตลกลงไปไง

ใช่ไม่อย่างงานวันนี้เราจะลงชวนคนเราก็ลงไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่มันเป็นความผิดผมเองผมขอโทษ Facebook ด้วยนะครับผม

ห้วยไร่ครับ ใช่ผมว่าเขาให้แฟนคลับ เขากด report เราเปล่า
เขาอะกด report ผมผมเลยโดน report เลยโดนบล็อกเฟซบุ๊ก บอกอย่าให้ผมเจอข้างทาง กล้องไหมบอกพี่ก้องหน่อย

ครับผม แน็กแน็กย้อนไปนิดนึงบางทีบางคอมเมนต์มันก็มีเรื่องทารุณกรรมสัตว์ทารุณกรรมสัตว์อะไรอืม ผม

แต่ผมเข้าใจนะผมใครจะด่าจะว่าอะไรเนี่ย

ผมรับทุกคำคำด่าคำชมอะไรเงี้ยครับ

แต่ว่าเราก็แลกด้วยการให้ข้าวการให้ที่อยู่

ตีตุ๊กแกจริงนะบางคนไล่ตีไล่

ไอ้จอนเนี่ยโชคดีสุดแล้วอยู่กับผมเนี่ย
ผมจับมันฝึกตีขิมเนี่ยครับ ให้เขาให้น้ำให้เรา

เพื่อให้มันได้เติบโตครับผมนี่
จริงครับ เรื่องจริง จินตนาการหนูเลิศ

ตุ๊กแกเนี่ยเวลามันออกไข่มันจะติดกำแพง
เราต้องหาอะไรไปปิดบังให้เขา
เขาจะได้เติบโตอย่างเต็มที่ครับผม